เรามาดูความพร้อมของน้องเทนนิสกันดีกว่านะครับ

ซึ่งเป็นนักเทคอนโดเบอร์หนึ่งของโลกครับ
ช่วงนี้เธอก็ดูแลร่างกายต่อเนื่องนะครับ
แม้ว่าโอลิมปิกจะเลื่อนไปแข่งในปีหน้า
ก็เป็นความหวังเหรียญทองของนักกีฬาไทยแล้วครับ
ตัวฝึกซ้อมที่บ้านพักเช่นเดียวกับนักกีฬาคนอื่น
เทนนิสก็ยอมรับนะครับว่าตลอดหนึ่งเดือน

ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ปกติครับซึ่งแบ่งการซ้อมเป็นสองช่วง
ช่วงเช้าจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อแล้วก็วิ่งเบา
จากนั้นจะเป็นการซ้อมเทคนิคท่ามือเปล่า
แล้วก็เป็นการชกลมใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะครับ

ซึ่งจะเน้นในเรื่องของพละกำลังและทักษะ
ของการเตะเป้าใช้เวลาสองชั่วโมง

หมายปีนี้หลังจากโอลิมปิกถูกเลื่อนไป

ว่าจะกลับมาแข่งในช่วงเดือนกันยายนนี้ได้
เทนนิสก็ยังพูดถึงโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นนะครับ
บอกว่าถูกเลื่อนออกไปเนี่ยก็ไม่ได้กังวลนะครับ
เจ้าตัวก็ตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อจะคว้าเหรียญทอง
ในรายการนี้ให้ได้ในปีหน้านะครับ